ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงถูกยิงตาย
ในพื้นที่ของตำรวจภูทรนากุงจังหวัดกาลสินนะคะ
แล้วคนที่ยิงเนี่ยเป็นพ่อตาพ่อตาคนนี้บอกว่า
ก็ลูกเขยเนี่ยมาอารวาสมาดึงตัวภรรยาดึงตัวลูก
ภรรยากับลูกไม่ยอมไปพ่อตาก็ปกป้องเอาปืนมามาขู่
แต่ปรากฏว่าปืนลั่นปืนลั่นใส่ลูกเขยจนลูกเขยเสียชีวิต
พ่อตาก็เลยยืนรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อว่านายคทายุทธ์ภูโสดา
อายุสามสิบปีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านนาแก่
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินค่ะนายคทายุทธ์เนี่ย
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบบริเวณเอวด้านขวาถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งนัด
คนก่อเหตุเป็นพ่อตาค่ะเป็นอดีตครูเกษียณ
รอมอบตัวอยู่นะคะตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำ
ทีนี้ค่ะญาติของพ่อตานางนิทิมาภูแสงสีเขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะในวันเกิดเหตุเนี่ย
กับชาวบ้านอีกสามคนก็นั่งอยู่ในบ้าน นายคทายุทธ์ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินไปฉุดกระชากภรรยาไปกระชากลูกที่นั่งคุยอยู่กับเธอค่ะ
พาออกไปข้างนอก แต่ภรรยากับลูกไม่ยอมไปก็เลยยื้อแย่งกันขึ้นนะคะ
ทีนี้ค่ะพ่อตาก็ออกมาช่วย เดินถือปืนเข้ามา ไล่นายคทายุทธให้ออกจากบ้าน
แต่นายคทายุทธ์ไม่ไป แล้วก็พูดจาท้าทาย
พ่อตาเลยยกปืนขึ้นมาขู่ ทั้งคู่อยู่ห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง
แต่จู่กระสุนปืนมันดังขึ้นมาเลยอะแล้วก็ไปโดนตัวนายคทายุทธ์หนึ่งนัด
มันดังขึ้นมาเองเหรอ ใช่ไม่รู้มันลั่นหรือตั้งใจยิงหรือไม่รู้แหละ
แต่ญาติของพ่อตาบอกว่าอยู่ดีกระสุนปืนมันไปโดนตัวนายคทายุทธ์อะ ครับ
นายคทายุทธ์วิ่งหนีค่ะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วก็ไปสิ้นใจตายอยู่ที่กองไม้แปรรูปหน้าบ้านนะคะเป็นหน้าบ้านของเพื่อนบ้าน
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราก็เลยไปถาม
นางทิติมาญาติของพ่อตาแล้วเขาอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอตัวเลยไปถามข้อมูลมาเพิ่ม
ทำร้ายร่างกายลูกชายวัยสามขวบอยู่ตลอดแล้วก็ไม่ให้ความเคารพพ่อตาเลย
เคยให้ทั้งคู่แยกกันอยู่มาแล้วแต่สุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
พ่อตาก็ไม่ว่าอะไรส่วนสาเหตุเนี่ยญาติญาติบอกว่าเชื่อว่าพ่อตาไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจนะ
ส่วนชาวบ้านที่ผู้ตายวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะคะนายสุวรรณสุมังคเศษ
ก็บอกว่าเห็นเลยว่าผู้ตายเนี่ยวิ่งมาบอกว่าถูกยิงถูกยิงจากนั้นก็วิ่งไป
สิ้นใจอยู่ที่กองไม้ข้างบ้าน เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มมาว่าผู้ตายเนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยขู่ทำร้ายเคยขู่ฆ่าพ่อตามาแล้วนะเป็นอันทภาณด้วย
ว่าพ่อตาคงสุดจะทนแล้วจริงก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
มันถูกยิงแล้วมันก็วิ่งมาตรงนี้ มันมาล้มตรงนี้มาขอช่วยเหลือจากผมอยู่นี้
ผมนั่งอยู่นี่ มันมาขอว่าช่วยผมหน่อยพ่อผมถูกยิงมา
มันมาล้มตรงนี้มาล้มที่หน้าบ้านตรงนี้ไหมกองเลือดด้วยเนี่ยตรงนี้
มันล้มลงมันก็ลุกขึ้นวิ่งไปนะมันไปใจขาดตรงนั้น
มันจะฆ่าพ่อตาแล้วจะฆ่า แม่ยายมันเลยนะ พูดง่าย
เมื่อกี้บอกกับผมว่าเขาเป็นอะไรไปนะ
เขาเป็นนักเลงนะไอ้พ่อใหญ่ที่เขาจับไปเนี่ยเป็นคนซื่อเลยเป็นคนเฉย
เป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยว่าไม่มีไม่มีศัตรูนะ
ก็มีแต่กับลูกเขยนี่แหละไปโวยวายกับแกเพราะว่าแกเป็นคนพูดง่ายเป็นคนดี
แกเป็นครูเป็นครูเกษียณเขาเรียกครู
ตอนนี้พอไอ้นั่นมาปั๊บมันก็กระชากเมียมัน อืม พอกระชากเมียมันเสร็จ
แม่ก็เลยลุกมึงจะทำอะไรแม่ยายมันก็เลยถือไม้
แม่ยายมันก็ถือไม้ไปตี ตีพอดีมันกระชากมา
ตอนนี้พ่อแกโมโหไง
ไม่รู้ว่าแกไปเอาปืนมาตอนไหน
พอมาแกบอกมึงจะหนีไม่หนี
แกถือมาไม่รู้ว่าแกกดไหมปืนเก้าเนอะ
แกจะยิงแบบไม่ให้ถูกนะ
จะยิงขู่เข้าใจไหม

ยังไม่รู้เลยว่าปืนโดนมัน

ถ้าไม่มีเงินอย่างนี้มันก็บอกเมียมัน

ยังไม่รู้เลยนะปืนโดนมันอะ
กูว่ากูยิงลงพื้นนะ น่าสงสารไหม
ว่ากูยิงลงพื้นนะกูนึกว่ามันไม่โดนมันว่าอย่างนี้
ทีนี้ทางฝั่งญาติของผู้ตายนะครับ
นางสุภาพภูทองกรมซึ่งเป็นป้า
บอกว่าหลานชายก็ยอมรับว่าเป็นคนก้าวร้าวนะ

เอาแต่ใจแล้วก็ติดเหล้าด้วยนะครับ
ป้าไม่รู้นะแต่กับภรรยาเนี่ย
แต่ก็อาจจะเป็นการทะเลาะตามภาษาผัวเมีย
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าพ่อตาเก็บกฎหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ควรนำปืนออกมายิงเอาชีวิตหลานชายของเธอ
แม้จะอ้างว่าแค่เอามาขู่ แต่คนตายพูดไม่ได้
อันนี้ป้าเขาบอกส่วนคนที่ยังมีชีวิตอยู่
เขาอาจจะเก็บกฎคือลักษณะลูกเขยอาจจะทำรุนแรงกับลูกสาวเขาเกินไป
เขาอาจจะทนไม่ได้หรือว่ายังไงก็ไม่รู้
ก็อยู่คนละบ้านเนอะเขาอาจก็จะไม่พอใจเท่าไหร่นี่แหละ
ถ้าคิดถึงคุณธรรมนะ มันก็ไม่น่า
เพราะว่าอาจารย์เขาก็แก่แล้วหกสิบกว่าหกสิบห้าหกสิบหกน่าจะคิดนิด
ว่าเออยังไงยังไงมันก็ ลูกเขยเราลูกสาวเราก็รักเขามันก็มีหลาน
ก็น่าจะห้ามปามก็น่าจะว่าอย่ามาทะเลาะกัน
ถ้าอยากทะเลาะก็ไปทะเลาะที่อื่นอย่ามาอยู่ที่บ้าน
แกก็น่าจะพูดอย่างนี้ไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้
ตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ได้ให้ปากคำเอาไว้หลังจากที่ทำแผนเสร็จ
โดยบอกว่าลูกเขยเนี่ยไม่เคยให้ความเคารพเขา
เขาก็โมโหนะตั้งใจเอาปืนออกมาขู่แล้วทีนี้ปืนมันลั่น
ตอนที่ลูกเขยวิ่งหนีออกไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากระสุนเนี่ยมันออกไปโดน
เขาก็เลยกลับมานั่งกินข้าวเหมือนเดิม
พอมีคนมาบอกว่าลูกเขยถูกยิงเสียชีวิตแล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รอมอบตัวอยู่
ผมนั่นแหละ ถ่ายผมนั่นแหละด่าผม ทำให้ผมโมโหนั่นแหละเรื่องของมันเรื่อง เราเคยมีปัญหาอะไรกับเขาไหมครับผม ปัญหามันก็ไม่มี มากหรอกครับ
มันมันเป็นแบบมันไม่เคารพผมผู้เป็นพ่อนะครับ
ผมก็โมโหผมก็ยังคิดว่าปืนไม่ถูกเขาเลยด้วย
ผมก็ยังดีใจอยู่โอ้ดีใจที่ปืนนี้ไม่ได้ถูกใครนะครับ
อืมแต่ทีเนี้ยพ่อตาก็โดนข้อหานักเลยนะตำรวจสพนา
กุงก็บอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ก็นำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดกาลสินในวันพรุ่งนี้
ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลแหละนะคะ